คุณผู้ชมค่ะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ

ใครจะรู้ค่ะว่าเส้นทางกว่าที่จะโด่งดัง

ทำให้มีบรรดาแฟนคลับเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย

แล้วแบบ เราทำให้เขาพูดแล้วว่าคนไทยเป็นคนทำงานที่ตั้งใจได้เราก็รู้สึกว่า
เราภูมิใจกับตรงนี้มากอะไรเงี้ยฮะ หากเอ่ยชื่อไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล อดีตนักร้องดูโอกอล์ฟไมค์แฟนคลับ
ชาวไทยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ในฐานะนักร้องวัยรุ่นชื่อดัง

เทิงไทยมานานกว่า สิบ ปี แต่ชื่อเสียงบนเส้นทางวงการบันเทิง
แดนมังกร พระเอกสายเลือดไทยคนนี้เพิ่งจะแจ้งเกิดได้
ไม่นาน ผ่านชื่อไมค์ดิแองเจโลฉายาที่แฟนคลับชาวจีนคุ้นหู
ประกบคู่กับออมสุชานางเอกคู่จิ้น
กลายเป็นละครไทยที่กลุ่มแฟนคลับชาวจีนชื่นชอบ

ติดอันดับนักแสดงดาวรุ่งที่มาแรงจนฉุดไม่อยู่
กลายเป็นนุ่มเนื้อหอมจนเข้าตาบริษัทแฮน
คือตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงจุดที่ว่าได้
ในที่สุดก็ได้เข้าช่องทีวี

แล้วก็ได้ได้บทเป็นพระเอกแล้ว

ก็ใช้เวลา develop อยู่ประมาณปีหนึ่ง
ซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็ว

เส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ

คือ มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยแล้วมันหนัก
ตรงที่ว่าเราจะรู้สึกคิดถึงบ้าน

เพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากงานทุกวัน
คือสิ่งที่จะทำให้อยู่ตรงนี้ได้เราต้องคิดบวก
ว่าเราจะสามารถที่จะเข้าหาพวกเขาได้
ต่อให้เราไม่รู้ภาษาของเขาก็ตามแต่

เพราะว่าผมมองว่านี่ไม่ใช่แค่การทำงาน
ที่นี่เหมือนเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนสำหรับผม
ที่ผมไม่ได้มาทำงานอย่างเดียวแต่ผมมาเรียนรู้ด้วย
หลังจากเซ็นสัญญา ไมค์พิรัชต์ก็ได้รับโอกาส
ค่ายหนังค่ายละครโดยได้ประเดิมการแสดง
และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับมาร่วมเล่นเรื่องนี้อีกครั้ง

ต้องยอมรับว่าปี สองพันสิบหก ถือเป็นปีทองของนักแสดงหน้าหวาน
เพราะมีผลงานออกมาไม่ขาดสาย
ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไซอิ๋วที่ถูกแปลงโฉมเป็นตือโป๊ยก่าย
รวมถึงดักเก็นฟ็อกตำนานรักจิ้งจอกสวรรค์

ผ่านช่องโซโหทีวีช่องดังอันดับต้นของเมืองจีน
ซีรีส์เรื่องนี้ยังสร้างปรากฏการณ์มียอดผู้ชมมากถึง สี่ร้อย ล้านวิว
คาดว่าน่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้า
ความสำเร็จของนักแสดงสายเลือดไทยที่เกิดขึ้น
ชลดาทรงลำเจียก ตัวแทนบริษัทแฮนซัมประเทศไทย
รับหน้าที่ดูแลผลงานที่เมืองจีนยอมรับว่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่นักแสดงต่างชาติ
จะก้าวเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงจีน

เป็นสาเหตุที่ทำให้มีงานแสดงงานพรีเซนเตอร์อย่างต่อเนื่อง
ในฐานะศิลปินที่โด่งดังข้ามประเทศแห่งปีมาครอง
ก็ถือเป็นการการันตีความสำเร็จได้เป็นอย่างดี
ค่อนข้างมีงานต่อเนื่องที่จีนได้รับรางวัล
เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นเป็นก้าวก้าวที่ค่อนข้างดีค่ะ
ที่เราเป็นก้าวแรกที่ไปกับน้อง
แล้วก็ก้าวต่อต่อไปเราก็หวังว่าเราจะมีก้าวที่มั่นคงกับ กับ ที่อื่นด้วย
กับคนอื่นด้วยเพราะว่า น้องไม้เขาก็ทำไว้ดีอะค่ะ

ว่าศิลปินไทยเราน่ารักอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมาทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
เทียบชั้นกับซุปเปอร์สตาร์ที่จีนนะคะ

เพราะว่าทุกคนก็อยากให้ศิลปินที่เราดูแล
ให้ให้ได้ในระดับที่ที่สูงสุดที่เราอยากให้ได้ใช่ไหมคะ
ในความสามารถที่เราทำได้เราทำได้มากแค่ไหน
ก็ต้องพยายามทำให้น้องให้ไปถึงจุดสูงสุด
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า
เกิดจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ
วกกับความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
ที่ต้องเจอระหว่างการทำงานต่างบ้านต่างเมือง
ตัวพระเอกหนุ่มยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้ก้าวผ่านอุปสรรค
และกลายเป็นที่ยอมรับของทีมงานต่างชาติ
ก็คงเป็นเพราะความมุ่งมั่นที่แสดงออกมาผ่านการทำงานในแต่ละครั้ง
ได้รับคำชื่นชมไม่ขาดปาก
โดยนักแสดงหนุ่มรู้สึกภูมิใจอยู่ไม่น้อย
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
และมองความสำเร็จที่เกิดขึ้นตอนนี้

พร้อมวาดฝันว่าในฐานะนักแสดงคนหนึ่ง
อยากจะก้าวไปให้ไกลจนถึงระดับฮอลลีวูด
ตอนเนี้ยที่เนี้ยคือห้องเรียนของผม

เพราะฉะนั้นคือทุกวินาทีทุกเวลา

แล้วก็ให้คนที่ประเทศจีนบอกว่า
นี่คือคนไทยที่มาทำงานที่จีนได้

แล้วก็ แล้วก็ทำงานดีแล้วก็ตั้งใจทำงาน
จริงๆผม มีความฝันลมๆแล้งๆมาตลอดเลยนะว่า
ซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เราจะคิดไว้ก่อน

เราไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้

แล้วก็ความทุ่มเท ความตั้งใจ

ซึ่งผมก็อยากจะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ ความสำเร็จบนเส้นทางนักแสด
ของไม้พิรัตน์เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ

ที่มีโอกาสไปสร้างชื่อเสียงต่างแดน

อาจจะขึ้นแท่นซุปเปอร์สตาร์อันดับต้นๆ

ภัทรวดีสันไทยพร ข่าวไทยรัฐทีวี